ร้อยเอ็ดกันหน่อยชาวบ้านบอกว่าโอ้อยู่ไม่ได้แล้วกลัวเหลือเกิน
จู่เพื่อนบ้านอารวาสเอาข้าวของปลาคนนู้นคนนี้
เหมือนเมาครับแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้
บอกว่าอยากจะให้ตำรวจเข้าไปจัดการให้หน่อย
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เขาอารวาสกันหน่อยครับ
อะไรก็ไม่รู้ เออ ค่ะ เสียงดังเชียว
คว่างมาน่ะนะฮะผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบห้านะครับคุณผู้ชม
เป็นชาวบ้านอยู่ที่บ้านเมืองทองตำบลเมืองทองจังหวัดร้อยเอ็ด
เขาเมาครับอารวาสไปยืนอยู่หน้าบ้าน
ฝั่งนี้บ้านชาวบ้านเขานะฝั่งนั้นบ้านเขานะฮะเอาไม้เอ่ยเหล็กเอยปลาข้าวของจนเจ้าของบ้านฝั่งนี้เขาอยู่แทบจะไม่ไหวเขากลัว
กลัวมันจะทำอะไรมากกว่านี้นะฮะคือบ้านหลังที่เกิดเหตุเจ้าของบ้านเขาบอกว่ามันก็ในบ้านเนี่ยมีแม่ภรรยากับลูกชายสามขวบอยู่กันทั้งหมดสี่คนนะฮะ
วันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ยเก้าโมงเช้าภรรยากับลูกชายอยู่หน้าบ้านชายคนนี้ก็เมาครับอาละวาดยืนตาขวางมองแบบแปลกมากเลยภรรยาก็วิ่งไปอุ้มลูกหลบในบ้านก่อนนี่นี่มาด้วยความน่ากลัวนะฮะ ไม่รู้จะปีนขึ้นมาหรือเปล่า นะฮะล่าสุด เมื่อวานครับตอน สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ อืมก็ปรีเข้ามาหน้าบ้านอีกรอบนึงนะขว้างท่อนเหล็กเข้าไปใส่ขว้างปาข้าวของใส่หลังคาอีกภรรยาก็วิ่งหนีไปหลบในตัวบ้านล็อกบ้านเลยดีกว่าแต่ภาพ
แต่พอมาถึงก็ไกลเกลียบอกว่าเป็นเพื่อนบ้านกันไม่มีคนเจ็บไม่ใช่เหรอ
ยอมยอมกันไปแล้วกันอะไรแบบเนี้ยไม่ได้เป็นเหตุซึ่งหน้าโดยตำรวจก็
ไม่ได้จับนะฮะมาถึงคนที่เขาอารวาสเขาก็เข้าบ้านไปนะตอน
ครอบครัวเนี่ยต้องอยู่แต่ในบ้านไม่กล้าออกมาหวาดภาวะนะฮะ
ถ้าแจ้งตำรวจแล้วตำรวจยังไม่ทำอะไรก็อยากจะฝากวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เอาผู้ชายคนนี้ไปบำบัดไปทำอะไรก็ได้
เพื่อไม่ให้มาก่อเหตุแบบนี้อีกเพราะว่าเขาก็อยู่ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ